เรื่องแรกวันนี้ที่เราจะมาตีแสกหน้ากันคุณชูวิทย์ฟอกเงิน
คุณมิ้นคุณรู้เรื่องการฟอกเงินไหม
ท่านผู้ชมก็คงอยากจะรู้เรื่องการฟอกเงิน ฟอกเงินภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร Money
มันนี่ลอนดรี่ลอนดรี่คืออะไร?

นะครับท่านผู้ชมลอนดรี่ก็คือการซักผ้านั่นเองคือ

ซักฟอกเป็นเรื่องอะไรก็เอ้าซักฟอกให้สีดำกลายเป็นสีขาว
ทำสิ่งสกระปกให้สะอาด
การค้ามนุษย์ยุคใหม่ คุณมินครับค้ามนุษย์ยุคใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ
เรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดเอง เดี๋ยวจะหาว่า ไอ้ผมเนี่ย อืม
เดาหรือว่าเอาข้อความต่างมาพูดในรายการที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
กรณีร่วมกันสร้างราคาหลักทรัพย์นะฮะ สร้างราคาหลักทรัพย์
ตอนนี้ดำเนินคดีต่อศาลเพื่อขอให้ชำระค่าปรับทางแพ่ง แปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
พร้อมรายงานการดำเนินการกล่าวดังกล่าวไปยังสำนักงานปปง.
สำนักงานปปงก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
เพื่อพิจารณาการดำเนินการต่อไปสองใน รายชื่อทั้งยี่สิบห้ารายชื่อนั้นก็คือ
นายกัมพลวิระเทพสุพร นายธนพลวีระเทพสุพร ค่ะ
นอกจากนั้นมีนางนายตรีคณิตมากรักษานายทิติพัฒน์ทิติพันธ์นะฮะ
ทั้งหมดนี้ถูกกล่าวเอ่ยชื่อ นะ ว่าเป็นผู้เข้าไปร่วมในขบวนการ
ท่านผู้ชมผมจะยกตัวอย่างในเรื่องราวต่างของการค้ามนุษย์
ซึ่งผมได้พูดมาแล้วนะที่ไหนครับ
ที่วิคโตเรียใช่ไหมคุณมิ้น ค่ะ

มีหญิงอายุสิบห้าไปทำงานแล้วก็ทำไม่ไหว
ก็พ่อแม่ก็มาร้องเรียนมูลนิธิเอ็นไว
ก็เข้าไปจับนายกบคือเชียร์แขกคนหนึ่งในวิคตอเรีย
ปรากฏว่าก็ไปถึงในกบ

ก็มีการจับผู้ถือใบอนุญาต

ผมบอกเอ๊ะผมรู้จักแต่นายกัมพล

ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าซึ่งเขาบอกว่าเมื่อ สองสาม ปีก่อน
เคยทำงานอยู่วิคโตเรีย

ปรากฏว่าไปเจอเด็กอายุต่ำกว่า

คดีเก่าบวกคดีใหม่
เป็นคดีที่เกี่ยวกับธุระจัดหา
จัดการล่อไปพาไปซึ่ง

ทีนี้ไอ้ข้อหานี้

ปรากฏว่ามีการฟอกเงินด้วย

มันนี่รอนดรี่เอาเงินไปฟอก

มันเป็นสีดำเพราะมาจากการค้ามนุษย์

มันเป็นสีดำกฎหมายระบุว่าห้าม

เมื่อเป็นสีดำก็ต้องพยายามฟอกให้ออกมาสีขาว
และวิธีการที่ไหนที่จะฟอกได้ง่ายได้เร็ว

ตลาดหลักทรัพย์นี่มันเหมือนกับฟอกแบบเครื่องปั่นเลยนะ
ผมขายบาทนึงนะคุณไม่ซื้อคุณบอกขอซื้อเก้าสิบตังค์
ผมขายได้ละบาทนึงผมขึ้นไปบาทสิบตังค์
หลักการง่ายเลยครับถูกไหมครับ
คนซื้อก็บอกเฮ้ยบาทสิบตังค์ไม่ไหวมึงเอา
ไม่ซื้อใช่ไหมอ้าวงั้นมีคนซื้ออีก
ผมขายร้อยบาทยี่สิบแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการยอมรับในราคา ขึ้นไปเรื่อย
ซึ่งเป็นการตกลงกันระหว่างคนซื้อคนขายก็เหมือนตลาดทั่วไปแล้วครับ
ท่านผู้ชมไปที่ตลาดสดท่านผู้ชมซื้อซื้อของซื้อผักซื้ออะไร
ก็บอกเขาบอกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอกขอสิบบาทได้ไหม
เขายอมเขาขายได้ถูกไหมครับ
แต่พอในเวลาหนึ่งที่เขาขายไม่ได้เขาก็ลดราคา
เหลือแปดบาทเจ็ดบาทลักษณะเดียวกัน
ตลาดหุ้นมีลักษณะพื้นฐานแบบเดียวกับตลาดสดทั่วไป
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีผู้ดูแลคือใครครับ
กลต กลตคณะกรรมการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
กรตคือหน่วยงานที่จะคุม
กรตมีอำนาจในเรื่องเกี่ยวกับทางแพ่ง
มีกฎหมายกำหนดก็จริงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง

มีข่าวทั้งหมดรายชื่อที่ผมบอกแล้วรายชื่อทั้งหมด
กลายเป็นรายชื่อที่มีชื่ออยู่ที่ไหนครับคุณมิ้นครับ

อันนี้คือสิ่งสำคัญที่หลายคนต้องบอกว่าตั้งข้อสงสัยกันเลยว่า
มันดูไม่น่าเกี่ยวข้องกันแต่ทำไมชื่อคนที่ดูแลบริษัทนี้

สิครับมันแปลกนะมันชื่อเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ชื่อซ้ำกันหรือเปล่าเฉยหรือเปล่าคะ
จำทั้งชื่อทั้งนามสกุลปั่นหุ้น
ถามว่าท่านผู้ชมถามชูวิทย์ว่าปั่นหุ้นมันปั่นยังไง
นะผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายในตอนต่อไป
เบรกหน้ากลับมาดูกันหน่อยเขาซื้อขายยังไง
แล้วเขาปั่นหุ้นเนี่ยมันปั่นกันยังไงสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับ สิ่งที่เป็นสื่อเนี่ยคุณคิดว่าอะไรเป็นหัวใจสำคัญ ค่ะ
คือสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นประโยชน์กับสังคม
เป็นประโยชน์กับสาธารณชนคุณคิดว่าเรื่องนี้สำคัญไหม

ถ้าเกิดสิ่งที่คุณพูดเนี่ยหน่วยงานราชการต่าง
เอาไปขยายผลในสิ่งที่คุณพูดว่ามันเป็นจริงอย่างที่คุณพูด
เหมือนกับคุณเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์ในสิ่งที่คุณพูดไปเพื่อให้สังคมรู้
เอาล่ะครับการที่ผมพูดอย่างนั้นคุณมิ้นคุณก็ตกเป็นจำเลย

ผมก็ตกเป็นจำเลยในคดีหมินประมาท
ซึ่งแน่นอนครับคุณกับผมนั้นก็ต้องไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม

เราคงไม่บอกว่าเราแพ้หรือเราชนะแน่คงพูดไม่ได้
เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ทีนี้วิธีการอธิบายเนี่ยผมก็อธิบายให้ฟังนะฮะ
การค้ามนุษย์เริ่มต้นมาจากไงแล้วการฟอกเงินการฟอกจะทำยังไง
ทีนี้ไปถึงกระบวนการปั่น ผมบอกว่านายกัมพลถ้ามีเงินเยอะแบบนั้นเนี่ย
พึงพอใจว่าพอแล้วไม่เอาละนะเก็บเงินอย่างมีความสุขนะ
ทีนี้การที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ทำให้กลตเนี่ยออกค่าปรับมาจำนวนถึง แปดสิบเก้า แปดร้อยเก้า

ถ้าปรับแปดร้อยเก้าสิบล้านบาทคุณคิดว่าถ้าคนปรับอย่างนี้แสดงว่ามันซื้อขายกันคงไม่ใช่ล้านสองล้าน

เป็นหลายหลายพันล้าน การทิ้งร่องรอยของการปั่นหุ้นไว้
ทีนี้เมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องการตลาดว่าตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นเนี่ยทำยังไง
ซื้อขายก็คือการตกลงเช่นเดียวกันครับตลาดหลักทรัพย์ก็เช่นเดียวกัน
แต่การต่อลองนั้นเขากำหนดให้เป็นช่วงของราคาเช่นราคาหนึ่งบาท
หุ้นนี้ราคาหนึ่งบาทก็จะขึ้นเป็นเป็นร้อยเป็นบาทห้าตังค์ขึ้นเป็นบาทสิบตังค์
แล้วแต่ที่เขาจะกำหนดดังนั้นการต่อลองเนี่ยจึงไม่มีตัวตนเขาก็เสนอขึ้นมา
การเสนอขึ้นมาถ้ามีการซื้อมีการขายตกลงกันก็ภายในแป๊บเดียวเอง
ถ้าวิธีการอาจจะโทรศัพท์หรือเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์แล้ว
โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะซื้อขายภายในวินาทีหรือสองวินาทีเลย
ปุ้งปุ๊บขายได้แล้วอีกสามวันมารับสตางค์
ผมจะต้องซื้อหนึ่งเนี่ย หุ้นที่ผมสามารถที่จะ control ได้
การที่ผมมีเงินถึงขนาดนี้แล้วผมจะไปคอนโทรล หุ้นในตลาด
หุ้นใดหุ้นหนึ่งเนี่ยจะทำได้เนี่ยกระบวนการมันต้องผ่านจากคนที่มีความรู้เรื่องหุ้น
ความรู้เรื่องหุ้นอย่างที่ผมบอกไปผมก็เคยเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรไปแล้วนะ
ทีนี้ถ้าเกิดไปดูที่กฎหมายกำหนดไว้มาตราสองสี่
เขาบอกว่าการอำพลางเขาใช้คำว่าการอำพลางการอำพลางหุ้น
พูดง่ายว่าไม่มีการซื้อขายจริง
ผมยกตัวอย่างแล้วกันแต่ผมบอกว่าผมทำเป็นมีร้านอาหารร้านหนึ่ง
ผมไม่ได้มีคนมาอยากกินจริงหรอกแต่ผมเอาคนมาต่อแถวทำมาโอ้โหคนเยอะเลยเนี่ย

จ้างมา จ้างมาหรือว่าโครงการที่ดินโอ้ยขายดีมากเลยเนี่ยต่อคิวกันโอ้โห

อย่างนี้คืออำพลางอย่างนี้คือผิดครับ
ในตลาดหลักทรัพย์ถือว่าอย่างนี้ผิดเช่นคุณสร้างโวลุ่ม
วอลุ่มคือยอดซื้อขายนะมีการซื้อขายกันมากนะ
พูดง่ายว่าคุณแกล้งเอาคนเข้ามาซื้อทั้งที่หุ้นนี้เป็นของคุณ
คุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณก็บอกให้คนที่๑คนที่สองคนที่๓
ซื้อจากโบรกเกอร์คนนี้ถ้าเป็นสร้างวัวลุ่มโอ้โหมีคนซื้อเยอะเลย
เมื่อมีคนซื้อเยอะธรรมชาติของตลาด
ราคาขึ้น ถูกไหมล่ะครับ
การซื้อขายเนี่ยมีมากนะผมก็ปั่นโดยการที่ว่า
ผมให้คนนั้นมาซื้อเฮ้ยมึงแกล้งมาซื้อเลยนะ
มึงผ่านโบรกเกอร์นั้นเฮ้ยมึงเข้ามาซื้อหุ้นกูแล้ว

พอซื้อปุ๊บราคามันขึ้นมันก็ตามเลยนะ
คนเห็น volume volume คือยอดซื้อขาย

โอ้โหเหมือนคุณไปเจอร้านอาหารอะ

แต่ที่ไหนได้พวกนั่งกินพวกเดียวผมทั้งนั้น

เหมือนการปั่นยอดไลค์เลยอันนี้นึกภาพแล้วเป็นแบบ

เจ้ามือก็คนมีเจ้าของไอ้หุ้นเยอะแหละหุ้น
ไอ้หุ้นที่มี จำนวนหุ้น เยอะหุ้นใหญ่ หุ้น ใหญ่ อ่
ก็แสดงว่าไอ้หุ้นใหญ่ผลประโยชน์มันจะได้เยอะ

จากที่มันถือไว้โอ้โหจากสามร้อยล้าน

ดังนั้นไอ้คนที่จะมาเป็นพวกเนี่ย

ที่มาซื้อซื้อซื้อโอ้โหหลุมซื้อหุ้นตัวนี้
เพื่อหลอกให้ลายย่อย
หรือที่เรียกเป็นภาษาหุ้นว่าแมงเม่า

ลายย่อยหรือแมงเม่าเนี่ยเข้ามา
หนึ่งในโครงการนั้นก็คือ
หุ้นนั้นก็คือโพล่า

ก็ซื้อที่ก่อนเพราะเขาเป็นบริษัทพัฒนาที่ดิน

คุณไม่มีทรัพยากรคุณจะไปปั่นอะไรยังไง

ที่เราเคยชี้แจงกันไปหรือเปล่า เออสองพันเก้า

ที่ติดทะเลผมจะเอาพัฒนาที่แปลงนี้
เอามาทำเป็นบ้านพักหรู
มีสระว่ายน้ำมีสโมสร
มีโรงแรมมีรีสอร์ทมีสนาม

ผมก็ตั้งโครงการขึ้นมาแล้วผมก็ซื้อที่มาจริง
แต่ที่แปลงนี้เป็นของนายกัมพลและพวก
ทั้งที่นายกัมพลและพวกเนี่ย

จัดสรรหุ้นนี้มาให้ส่วนคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเลย

วี ไอ พี เหรอคะ นั่นอาจจะทำนองนั้นแหละครับนะฮะ

ผมมีการซื้อขายที่ดินจริงนะครับ

แมงเม่า แมงเม่าเนี่ยโอ้คุณพูดถูก

ซื้อแมงเม่าก็เข้ามาเสี่ยงเลย
พอซื้อมากะว่าได้ ขายทัน

แต่ปัญหาคือเวลาขายคุณเชื่อไหมมันขายไม่ทัน
เพราะอะไรเพราะราคามันล่วงแบบ
แล้วก็ไม่มีคนขายมีแต่คนป้วงลูก
เนี่ยที่เวลาที่จะเข้าไปขายหรือเข้าไปซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขายได้เลยมันก็ต้องเข้าคิวอีก เออ นั่นแหละมันมีคิวอยู่คุณขายคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะขายได้ไหมมันก็ตกไปอีกคุณก็อยู่ ลำดับขึ้นมาแต่คุณก็ตกไปอีกคุณก็ตกไปอีกตกไปอีกตกไปอีก อ๋อ นี่คือสาเหตุที่ขายไม่ทันกว่าจะได้ขายก็พอดีหมดตัว นี่คือวิธี
การที่เขาบอกว่าอำพรางนี่แค่ข้อเดียวนะคุณคิดว่าที่ผมอธิบายนี่มันเยอะแค่ไหนการสร้าง volume เข้ามาการสร้างราคาซื้อขายเพื่อให้คนขายเนี่ยดูเยอะเยอะเยอะอ่าไอ้คนซื้อดูเยอะคน ขาย เอ๊ะไม่มีใครขายเนี่ยมีแต่คนซื้อคนซื้อเยอะมากเลยคน อา
มีก็แสดงว่าราคาหุ้นต้องขึ้นไปโดยธรรมชาติของของอยู่แล้ว คุณไปที่ตลาดตลาดหนึ่งถ้าคุณเขาขาย สิบ บาท คุณเดินมาอีกทีเขาบอก สิบสอง บาทแล้วอุ้ยคนซื้อเยอะเป็น สิบห้า บาทมาตั้งวางใหม่เปลี่ยนป้าย คุณก็ต้องตกใจโอ้โหสิบห้า บาท ยี่สิบ บาทเอาโอ้ยซื้อไว้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อราคาแพงกว่านี้ นี่คือธรรมชาติ
ของหุ้นก็เช่นเดียวกับสินค้าประเภทอื่นๆนี่ผมไปข้อเดียวนะ อะคุณผู้ชมนี่เพิ่งจะข้อแรกนะคะเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาดูกันต่อยังมีอีกหลายข้อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมินครับผมยอมรับว่านายกำพลวีระเทพสุพรของค่ะ
วิคโตเรียนี้ เก่งจริงๆเพราะว่านอกจากการฟอกเงินซึ่ง
เป็นกระบวนการซึ่งผิดกฎหมายแล้ว ยังทำต่อถึงกระบวนการ
ปั่นหุ้น เมื่อกี้ผมอธิบายให้คุณมิ้นฟังว่าการปั่นหุ้นเนี่ยก็
คือการสร้างราคานะการสร้างจำนวน volume สร้างให้เห็นว่าไอ้
วลุ่มหรือจำนวนในการซื้อเนี่ยมันไม่ได้มีจริงหรอกมันมา
จากคนที่เป็นพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันนะ ทีนี้กระบวนการ
ต่อมาเมื่อผมสร้างโวลุ่มแล้วเนี่ย กระบวนการปั่นหุ้นอัน
ที่สองก็คือการปล่อยข่าวนะฮะการปล่อยข่าวผมบอกคุณมิ้นว่าคุณ
มิ้นครับนะผมมีโครงการดีนะมาเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเขาซื้อ
ขึ้นมาอุ้ยนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะก็คือกระบวนการปล่อยเขา
มาทำอะไร ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาลงทุนร่วมนะโอ้โหคุณก็ทันที
เพราะว่าการตัดสินใจหุ้นคุณช้าไม่ได้

ดังนั้นคุณต้องตัดสินใจเป็นเขาเรียกว่าเสี้ยวนาทีด้วยซ้ำ
ไม่ใช่นาทีเพราะถ้านาทีเนี่ยเขาขึ้นอีกแล้ว

ดังนั้นการกระบวนการปล่อยข่าวนี้สำคัญมาก
การปล่อยข่าวชั้นไหนจะสำคัญถ้าคุณใช้วิธีการพูดยังไง
ก็คุณก็ต้องอาศัยสื่อถูกไหมล่ะครับ
ดังนั้นก็มีสื่อที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้
เสียด้วยเมื่อผมมีโครงการผมมีการซื้อที่ดินจริง
นายกัมปลก็ได้ประโยชน์จากกระบวนการต่างในการปล่อยข่าว
ซึ่งทำให้เกิดการปั่นราคาขึ้นมา

ไม่ใช่ทำแค่แป๊บเดียวนะทำแค่ช่วงจังหวะเวลาใดเวลาหนึ่ง
คุณมาเห็นอุ้ยแป๊บเดียวเองนี่
โอ้โหวันพรุ่งนี้เอาอีกแล้วโอ้โหซื้ออีกแล้ว
วันมาลืนเอาอีกแล้วโอ้โหซื้ออีก
ได้ตายแล้วได้ทุนจากเมืองนอกมา
ทุนจากสิงคโปร์มาทุนจากญี่ปุ่นมา
ซื้อซื้อแล้วไม่ไหวแล้ว

ลากให้เกิดกระบวนการซื้อขายต่อเนื่อง
ซึ่งผิดไปจากสภาพปกติ

นอกจากมีการซื้อขายมากเนี่ย
คนซื้อคนขายเป็นพวกเดียวกันแล้วเนี่ย
แล้วข้อที่สองการซื้อขายยังซื้อขายต่อเนื่อง

มันผิดปกติแล้วไอ้นี่มันซื้อทุกวัน
ซื้อเยอะซื้อทุกวันซื้อต่อเนื่อง
ชักจะยังไงแล้วนะฮะ
ทีนี้มันก็มาถึงกฎหมายอีกข้อหนึ่งคือ

คนซื้อคนขายได้ประโยชน์

เห็นว่าคุณยากไหมเรื่องนี้ไม่ยากใช่ไหม

ก็ถ้าคนซื้อคนขายมันจะเป็นคนเดียวกันได้ยังไง

ดังนั้นการสั่งซื้อสั่งขายเนี่ย

มันไม่ใช่คนไม่ใช่การซื้อขายจริง
มันเป็นการซื้อขายเทียมนะฮะ
คนซื้อซื้อหุ้นไป

มันเป็นบุคคลคนเดียวกันได้อย่างไร
จะเป็นบุคคลเดียวกันนิติบุคคลเดียวกัน
โครงการเงินทุนเดียวกันอะไรก็แล้วแต่
อันนี้ผมยังไม่ได้ไปพูด

คุณมิ้นครับเขามีอยู่ห้าปีเสียด้วยซ้ำบทลงโทษซึ่งอยู่ในมาตราสองเก้าหกเราไม่ต้องไปพูดรายละเอียดแต่วิธีค่ะ
การอธิบายเนี่ยผมจะอธิบายได้ชัดเจนแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมฟังเรื่องการฟอกเงินการปั่นหุ้นจากที่ไหนก็คงไม่เหมือนของผม
เพราะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้อธิบายในวันนี้
และถ้าผมมีโอกาสผมก็จะอธิบายเรื่องการครอบงำกิจการ

บริษัทนี้มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน

ดังนั้นผมจะให้บริษัทมีทิศทางไปทางไหนเนี่ย

วิธีการสั่งแค่กระดิกนิ้วนะ
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันซ้ายหันได้ขวาหันได้
โอ้โหคุณคิดดูแล้วกันนะว่าผมเนี่ย ได้เงินเนี่ย

ผมจะไม่รู้จะเอาเงินไว้ที่ไหน
คุณมิ้น คุณชุวิตพูดแบบนี้เท่ากับว่า

ตอนนี้คือตลาดหลักทรัพย์เชื่อมโยงกันเลยนะคะกับ
เครือข่ายที่ว่า คืออย่างนี้ครับ ต้องมีคนในตลาดอะ คนอ่า
คนก็เริ่มพูดถึงว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร
Insider เหรอ เออนั่นน่ะสิครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอินข้างในไง
อินไซเดอร์เนี่ยที่คุณพูดนี่แหละครับ

กระบวนการในบริษัทเองนะฮะ

อ่า ญี่ปุ่นมาจะมาซื้อนะเห็นคุยกันแล้วนะ

พอคุณอยู่คนวงนอกเนี่ยคุณได้ยินข่าวพวกนี้
หรือจะได้ยินว่าเขากำลังจะเพิ่มทุนนะ

โปรเจกต์จากหน่วยงานราชการอุ้ยประมูลได้โอ้โห

ซึ่งมันก็มีอีกข้อที่ผิดเหมือนกันนะครับ
เขาไม่ให้เอาข้อมูลข่าวสารข้างในมาบอกข้างนอก

คุณผู้ชมฟังแบบนี้ถือว่า
อธิบายอย่างน้อยคนไม่เข้าใจหุ้น
ก็ได้เข้าใจแล้วว่าอ๋อปั่นหุ้นเขาปั่นกันยังไง

แล้วฟอกเงินในตลาดหลักทรัพย์

เผลอได้กำไรบวกเพิ่มไปอีก

เราต้องมาชี้แจงมาแจกแจงกันต่อเพียงแต่ว่าวันนี้